นาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับคุณผู้ชมครับไปที่กระบี่กัน
ผู้ชายคนนี้ถือท่อนเหล็กบุกเข้าไปในบ้านฝั่งนู้นเป็นบ้านผู้เสียหาย
ปรากฏว่าคู่กรณียิงปืนสวนเปรี้ยงเข้าขา
นอนโอดโออยู่ตรงนี้แหละ
เหตุเกิดสามทุ่มเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านหลังนี้
หมู่สองที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บคือนายทรงศักดิ์ทองเจริญ
อายุสามสิบเจ็ดปีนอนอยู่ที่สนามย่าถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่น่องขวาเลือดไหลเชียว
กู้ชีพเทศบาลตะบนเหนือคลองเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุเป็นบ้านเจ้าของบ้านชื่อนายวิทยาทองสำริดอายุสามสิบสองปี
เขาก็รอให้ปากคำกับตำรวจแล้วเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังปลูกต้นไม้อยู่ข้างบ้าน
ภรรยากับลูกห้าเดือนเองอยู่ในบ้าน
จู่ทรงศักดิ์มาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้าน
เรียกชื่อเขาสองสามครั้งจากนั้นก็ถือท่อนเหล็กวิ่งเข้ามาทุบรถกระบะของเขาเสียหาย
แล้วทำท่าจะเข้ามาทำร้ายนี่นี่ท่อนเหล็กเบอร์เลอร์เลย
ตัดสินใจยิงไปที่ขาหนึ่งนัดนะฮะ
ตำรวจนำตัววิทยาไปสอบปากคำเบื้องต้นที่สพเหนือคลอง
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะครับปล่อยตัวไปชั่วคราว
แล้วช่วงสายของวันนี้ครับวิทยามากับภรรยาไปที่สพเหนือคลองนั่นแหละ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทรงศักดิ์บ้าง
ในข้อหาบุกรุกเคหาสถานในยามวิการและทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็พยายามทำร้ายร่างกาย
วิทยาบอกว่าสาเหตุที่ต้องยิงผมป้องกันตัวนะคุณตำรวจ
แล้วสาเหตุจริงเนี่ยคือเขามีปัญหาขัดแย้งกับน้องผม
ก่อนหน้านี้ทรงศักดิ์เคยไปทุบรถของน้องผมมาแล้ว
แล้วก็แจ้งความกันเป็นความกันไปแล้วด้วย
ก็ป้องกันตัวครับคือว่าหยุดหยุด ยิงเพื่อหยุดนะครับ
เราเห็นแล้วว่าเขาจู่โจมมาแล้วจะทำร้ายอย่างนี้ผมก็จำเป็นแล้ว
เราเราได้บอกเขาก่อนไหมว่าถ้าถ้าไม่หยุดจะยิงนะหรือว่า
ผมก็ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะไรเลย
พอทำท่าจู่โจมบอกว่าไม่ไม่ได้พูดอะไรก็ลั่นไกลไปเลย
ผมก็เล็งที่ขาคือไม่ต้องการเอาชีวิตนะครับ
คือณตอนนั้นคือถ้าพี่ไม่ตัดสินใจยิงอะไรมันจะเกิดขึ้น
ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะแปลงเหล็กใส่ผม
แล้วก็เหล็กนั้นก็ถ้าโดนหน้าก็คือเละเหมือนกัน
เอามาฟังฝั่งทรงศักดิ์เขาบ้างแต่เป็นน้องน้องสาวมาพูด
น้องสาวยอมรับว่าพี่ชายไปหาเรื่องเขาก่อนบุกไปจริง
แต่เท่าที่ทราบสองฝ่ายเนี่ยเคยมีปัญหากันเป็นเรื่องในครอบครัว
จากพี่ชายเธอก็พยายามไปง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยา
แล้วก็ไปมีปัญหากับน้องชายของวิทยาที่เป็นคู่เขยกัน
ที่ผ่านมาพยายามห้ามพี่ชายแล้วอย่าไปมีปัญหาอีกเลยพี่

พนักงานสอบสวนสพเหนือคลองนะครับรับแจ้งความจากนายวิทยา
ซึ่งจะเรียกอีกฝ่ายก็คือผู้บาดเจ็บนะครับมารับทราบข้อกล่าวหา
ด้วยถ้าอาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วขณะเดียวกันก็แจ้งข้อกล่าวหา
เบื้องต้นกับนายวิทยาคนที่ยิงเนี่ยนะฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
โดยวิทยาก็รับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วเช่นเดียวกันฮะ